ที่ผมบอกไปนะฮะเหตุสลดที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับ
คือมันเป็นภาพชัดที่สุดของโทษของยาเสพติดในหนุ่ย
หนุ่ยเนี่ยเคยเอามีดฟันหลังแม่ติดคุกมาแล้วนะ
ติดคุกมาแล้วออกมาคราวนี้นะครับมาเสพยาจนคลั่งอีก
ทุบหัวพ่อแล้วพ่อเนี่ยนะคุณผู้ชมครับเป็นอมภาษณ์
กระโหลกยุบพ่อเสียชีวิตเลยอดีตนายกเทศมนตรีบอกว่า
ไม่ไหวแล้วแบบนี้นะ ขอวิพากษ์วิจารณ์สักหน่อย
จากเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาอดไม่ไหวจริง
จากเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาผมได้ไลฟ์สดว่าไอ้หนุ่ยตีแม่
ซึ่งมันตีแม่มันเอามีดดาบฟันแม่มัน วันนี้วันอาทิตย์ที่เจ็ด
เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีชาวบ้านวิ่งไปบอกผมว่า
ไม่รู้ว่าไอ้หนุ่ยมันทำอะไรเสียงดังโครมคลาม
เมื่อมาถึงแล้วพบว่าไอ้หนุ่ยมีทั้งมีดทั้งอะไรเต็มนี่เลย
เข้าไปข้างในบ้านพบว่าพ่อมันถูกทำร้ายถูกเอาไม้ทุบ
หน้าเละเลยครับ สมองไหลกระโหลกแตกนะครับ มาดู
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสพธนบุรี โดยงานสองศูนย์
ชุดสองศูนย์ชุดป้องกันปราบปรามมาที่เกิดเหตุแล้ว
ท่านผู้ใหญ่บ้านและชรบของบ้านยางน้อย ก็ได้ควบคุมตัวไว้แล้ว
นี่ฮะ อย่างนี้สังคมดราม่า ผมไปตบมันตอนนั้น
พวกคุณน่ะไอ้โลกสวย บอกว่าโน่นนี่นั่น แล้วเป็นไง
ตอนนี้มันฆ่าพ่อมันตาย คุณยังจะโลกสวยอีกไหมครับ
คุณยังจะบอกให้โลกนี้สวยงามอีกไหมครับกับสถานการณ์ยาบ้าที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้
มึง เดี๋ยว มัดดีๆมัดแน่นๆมัดขามัดแน่นๆเฮ้ย พอพอพอพอ เฮ้ยนั่งอยู่ดิ
หายใจไม่ออก โอ้ยตายเลย โอ้ยดูดิ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ พอจะจำได้คลับคล้ายคลับคลาไหม
พี่คนนี้ที่ปัจจุบันเป็นชลบเนี่ยเมื่อก่อนเป็นอดีตเมื่อก่อนเป็นนายกเทศมนตรีอะนะ
เคยเข้ามาระงับเหตุแล้วตบในหนุ่ยเนี่ยพัวก็ให้โอ้โห
แล้วสังคมตอนนั้นก็คือบอกว่าทำรุนแรงเกินกว่าเหตุไป
ตอนนั้นน่ะนะ นี่แหละฮะ วันนี้เนี่ยเขามาไลฟ์ใหม่ชื่อพี่นายพี่ชยศ
นะครับชัยพฤกษ์เป็นอดีตนายกเทศมนตรีตะบนอุ่มเมาส์นะฮะ
และเป็นเจ้าหน้าที่ชลบบ้านยางน้อยหมู่สิบตะบนอุ่มเมาส์
อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับเข้าไปจับนายทองดาหรือว่าหนุ่ย
แต่ชาวบ้านเรียกว่าไอ้หนุ่ยนะฮะเพราะติดยาตั้งแต่ตอนหนุ่ม
อายุสามสิบหกแล้วไปเสพยามาคลั่งแล้วใช้ท่อนไม้กับสากครับ
คุณผู้ชมฮะทุบหัวในผุยอายุหกสิบปีพ่อแท้ที่นอนป่วยติดเตียงเป็นอมภาษณ์
กระโหลกยุบเสียชีวิตเสียชีวิตขณะที่เขากำลังเข้าไปเลยเมื่อกี้เห็นไหม
ที่เขาบอกว่าตายนี่ตายแล้วตายแล้ว เนี่ยฮะนายหนุ่ยเนี่ย
ออกจากคุกมาได้เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนี้เอง
คดีเมายาจำได้ไหมครับครับคล้ายครับคลาไหมที่ตบแม่ ครับ
แล้วใช้มีดฟันหลังแม่บังเกิดกล้าวเนี่ยเคราะห์ดีที่ครั้งนั้นน่ะ
ด้านสันมีดฟันแม่ของนายหนุ่ยเลยไม่เจ็บมาก

หนุ่ยก็ถูกจับจำคุกอยู่นะฮะก็พ้นโทษ ยี่สิบห้า ธันวาคมออกมานะฮะ
ครับ ผมย้อนให้ฟังนิดนึงสำหรับคนที่เริ่มคลับคล้ายคลับคลา
ไปจับในหนุ่ยครับนะฮะแล้วเกิดเรื่องดราม่ากันนี่นี่นี่นี่นี่ตอนนั้นอ่านี่
นี่ใช่เลยผมนี่พอเห็นภาพนี้นะฮะจำแม่นเลยนะครับ

ผู้เป็นแม่ได้รับบาดเจ็บ ใช่
ดราม่ามาไงเอ้าคุณทำรุนแรงกับผู้ต้องหาแบบนี้ได้ยังไง
นายชายศบอกว่าตัวเองเนี่ย
ถ้าไม่ซ้อมให้เข็ดหลาบวันหนึ่งจะคลั่งยาเสพติดมาฆ่าคนในบ้าน

คือผมไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะ

เขารู้ว่าใครเป็นอะไรนิสัยยังไง

ก็มาก่อเหตุนี้เมื่อกี้พี่บุ๊คบอกไปแล้วว่าออกมาเมื่อธันวาธันวาคม
นะ ขณะที่นางบุญมาแม่ของนายหนุ่ยเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
หนุ่ยลูกชายเนี่ยไปเสพยาบ้ามาจากข้างนอกแล้วเมายาอารวาสเนี่ย
ตะโกนว่าจะมีคนมาไล่ทำร้ายเดินถือท่อนไม้ถือเสียม
ออกไปทุบบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
จนบ้านเขาเนี่ยพังเสียหายนะฮะประตูบ้านพังไปสองบาน
ขณะนั้นลูกชายของเพื่อนบ้านเข้ามาห้ามปรามครับ
แล้วก็เอาตัวในหนุ่ยกลับมาส่งที่บ้าน
หนุ่ยมันยังไม่หยุดคลั่งครับ
นางบุญมาเห็นท่าไม่ดีเกรงว่าจะถูกลูกชายทำร้ายเหมือนครั้งที่แล้ว
ก็เลยวิ่งออกจากบ้านไปไปตามเพื่อนบ้านมาช่วย
เหลือในผุยสิครับในผุยพ่อของนายหนุ่ยป่วยติดเตียงนะครับ
ไปไหนกับเขาไม่ได้ฮะ ได้ยินเสียงถูก ถูกทุบนะครับ
ตุ๊บตุ๊บโอ้โหรู้แน่เลยว่าลูกกำลังทำร้ายพ่อแน่
แต่ทำยังไงช่วยยังไงก็ไม่ได้
ให้เพื่อนบ้านไปตามผู้ใหญ่บ้านกับคนอื่นมาช่วยกัน
ก็จับในหนุ่ยไว้ได้จนสำเร็จครับคุณผู้ชมครับ
แต่ในผุยตายแล้วครับ ถูกทุบหัวตายอยู่ตรงนี้ฮะ นะครับ
ตอนนี้แม่บอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับลูกชาย
ไม่อยากให้ปล่อยตัวในหนุ่ยออกมาจากคุกอีกเลย
โอ้โหดูสภาพดูดูสิฮะดูอาการของคนเป็นแม่นะครับ
คุณผู้ชมฮะ โอ้กอดกอดกอดกอดหน่อย
คือผู้เป็นแม่ทุกข์ทรมานใจมานานแล้วเหมือนกัน
เหมือนตกนรกทั้งเป็นเนี่ยนะคะ
ในบ้านเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็พบยาบ้าด้วยนะคุณนะ
ยาบ้าอยู่ครึ่งเม็ดนะฮะแล้วก็อุปกรณ์การเสพด้วยนะครับ

ขอบคุณทุกความคิดเห็นแต่ส่วนใหญ่จะอ่านออกอากาศไม่ได้ต้องขออภัยด้วย